ดูชาวบ้านที่ขอนแก่นกันบ้างนะเขาโชว์คลิปที่พักการเมืองดังแจกเงินผมไม่ได้พูด
ในคลิปนี้พูดแจกเงินโจงครึ่มไปแจ้งกรกตก็แล้วพาทนายไปก็แล้ว
อยากดูคลิปไหมฮะอยากดูต้องได้ดู

อะไรแวบแวบ แวบแวบแวบอ่ามานี่มา นี่มานี่ อ่า ยัดยัดไปนี่ เออ เอ๊ะ มือขวามือขวาอะไร มือขวาอะไร
นี่แหละคลิปเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเขาส่งต่อให้คณะกรรมการการเลือกตั้งกกตขอนแก่นระบุว่า
เป็นคนของพักการเมืองดังกำลังแจกเงินซื้อเสียงอย่างจงครึ่ม
ต่อมาสิบโมงครึ่งเมื่อวานนี้นะครับกลุ่มชาวบ้านบ้านโนนเมือง
ตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองขอนแก่นเข้าไปกับทนายความเขาเอาจริงนะ
ไปกับผู้ใหญ่บ้านด้วยนำเอกสารหลักฐานการซื้อเสียง
ระบุว่าเป็นของพักการเมืองดังซึ่งชาวบ้านสามารถถ่ายภาพนี้
และถ่ายภาพคลิปวิดีโอเอาไว้ได้อย่างชัดเจน
โดยมีนายวัชละศรีสารผู้อำนวยการสำนักงานกรกตขอนแก่น

สอบปากคำพยานที่กลุ่มงานสืบสวนสอบสวนกรกตขอนแก่น
นายพงศักดิ์สงนอกผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนเรือง
บอกว่าเขามาให้กำลังใจและชื่นชมลูกบ้านที่กล้า
กล้าเอาความจริงมาพูดมาร้องเรียนต่อกรกต.
กับการกระทำที่ทุจริตการเลือกตั้งท่านว่าแบบนี้
ซึ่งได้ส่งข้อมูลทั้งหมดให้กับกรกตขอนแก่นตรวจสอบแล้ว
นะครับผู้อำนวยการสำนักงานกรกตขอนแก่น
ระบุข้อเรียกร้องข้อร้องเรียนนะครับที่ส่งมานั้น
ฝ่ายสืบสวนอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ
แล้วได้บุคคลที่เข้าร้องเรียนไว้เป็นหลักฐานพยานแล้ว

สอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องเพื่อเอาผิดกับผู้กระทำความผิด
ตามขั้นตอนต่อไปคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมคุณผู้ชมอะเป็นกระแสของทุกพรรคที่ท่านชอบ เอากระแสสู้กระสุนให้ได้ในการเลือกตั้งครั้งนี้สิบสี่พฤษ อืมครับ